คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยเจอประสบการณ์ดังต่อไปนี้
แต่ว่าคราวนี้ดันไปเจอคุณลีน่าจังแหมเราก็ทราบกันดีว่าเขาเป็นอย่างไร
ทุกคนเลยนะ ไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวแถวปทุมวันจอดห้านาที ค่ะ
สักพักหนึ่งตำรวจมาล็อกล้อเพราะไปจอดในที่ห้ามจอด นะฮะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บให้คนขับไปจ่ายตำรวจมาถึงมาจ๊ะเอ๋คุณลิน่าจัง
โอ้โหด่าไฟแลบเลยค่ะทำไมล็อกแต่ของฉัน
แล้วคันอื่นจอดอยู่ทำไมไม่ล็อกอะไรแบบเนี้ย เออ
ไปฟังไปดูคลิปบางช่วงบางตอนเลยครับ มึงชื่ออะไร
กูถามว่ามึงชื่ออะไร โอ้คุณพี่ถ้าคุณพี่ตะคอกผมอย่างเงี้ย
ผมไม่สะดวกใจพูด ฉันจะฟ้องคุณละเว้นเนี่ย
คุณล็อกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้น
ถอดแล้วล็อก ถ้ามึงไม่จับกูฟ้องมึง
ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นี่ไงมึงไปดูนี่
มึงต้องจับตรงนี้กันสิคุณจะแบบนี่ไง ดูสิเนี่ย
นายกกูยังไปด่าเลย อย่ายุ่ง รู้ไหมกูอะ
ทุกวัน ล็อกก็ต้องล็อกให้หมดมาจับกูคนเดียวไม่ได้ ก็คือ แล้วผมก็มีรูปถ่ายให้คุณดูว่า พี่เนี่ย ไม่รู้มึง ไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง มึงอย่า พี่ใจเย็น ไม่เป็นไรแต่จับจับฉันนะฉันเสียค่าปรับเรียบร้อย
ฉันให้ลูกน้องไปเสียแล้วจับให้หมด โอ้โห อะตามนั้นแหละฮะ

จริงก็ถามว่าผิดกฎหมายไหมก็ผิดแหละคุณผู้ชมเห็นว่ามันขาวแดง
ใช่ คือผิดหลายคันแหละแต่ว่าบังเอิญก็ไปล็อกของคุณลีน่าจังเขาซะก่อน
แล้วคันอื่นคำถามคือทำไมไม่ล็อกปฏิบัติให้เหมือนเหมือนกัน
หลายคนก็คงรู้สึกอย่างนั้นบางทีแบบเอ้าคันอื่นก็ผิดแล้วทำไมฉันโดนล็อกคันเดียว ฉันเคยเคยตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันนะ
คุณลีน่าจังเขาก็เขาก็รู้สึกอย่างนั้นว่าทำไมล็อกฉันคันเดียวแล้วคันอื่นทำไมไม่ล็อกอะ
มันไม่ยุติธรรมนี่นะเลือกปฏิบัติ
คุณลีน่าจังไลฟ์สดเนี่ยสิบนาทีนะคุณแต่ต้องในคลิปอาจจะพูดจาไม่ไม่สุภาพบ้างนะฮะ
เธอก็ไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวแถวปฐุมวันนะปรากฏว่ากลับมาถูกล็อกให้คนขับไปจ่ายพอตำรวจมา
ใส่กันไปไฟแลบอย่างที่บอกนี่แหละฮะนะแล้วก็บอกว่านี่นะถ้าไม่ล็อกคันอื่นนะ
ฉันจะฟ้องข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อ่าและจังหวะหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างมาเหมือนมาช่วยพูด
ลีน่าจังก็ด่ากลับไปมึงอย่ายัง คือขออนุญาตเซ็นเซอร์นะอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ต้องเซ็นเซอร์ไปเพราะว่าด่าค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะสุดท้ายตัดปัญหา
ถ้าไม่ล็อกทุกคันคุณเรียจังจะไม่ยอม
ตำรวจก็อะเดี๋ยวผมล็อกให้สุดท้ายล็อกทุกคัน

คุณลีน่าจังก็เลยยอมแล้วก็กลับออกไป
ครับ ค่ะ ก็ผิดกฎหมายกันทุกคนแหละ

แต่ประเด็นคือตำรวจสนปทุมวัน
ทำไมถึงท่านถึงเลือกปฏิบัตินั่นแหละก็ตั้งคำถามกันไปนะคะ